ร้องได้ให้ล้าน

บ่ฮู้เป็นไงก็ตั้งแต่ได้เจอกัน
ก็เก็บมาฝันและกล้าบอกเลยว่าใช่
ถ้ามีสิทธิ์พอจะเขียนเรียงความส่งอาย
จะเขียนบรรยายทุกความในใจที่มี
สิบหน้ากระดาษเอซี
คงหยุดใจนี้บ่อยู่ คือต้องนับถือความใจเด็ดของไอเลยเพราะว่าคำมันเยอะไปหมดเลยยุบยิบ
มีจุดให้ สามารถที่จะผิดได้ตลอดเวลา
ตัดสินใจเล่นแบบนี้ก็คือต้องนับถือใจเลยค่ะ

สองร้อย สบายสบาย

หนูคิดว่าหนูทำได้ค่ะ อ่า เอาละครับพร้อมนะครับน้องไอ พร้อมถ้าพร้อมมา พร้อมค่ะ
เลยครับเพลงที่หกนะครับมูลค่า
น้องไอร้อง
ได้หรือว่าร้องผิดครับ

ใช่ค่ะมันเกิดขึ้นได้นี่คือเกมค่ะ

จากการตรวจสอบน้องไอเนี่ยร้องได้ดีมาก
แต่มีเพียงจุดเดียวเท่านั้นที่ผิด

มัน มันเกิดขึ้นได้มันเป็นเกมค่ะคำเดียว
ประเด็นคือเรากล้าที่จะทำมันลงไปได้ยังไงนั่นต่างหาก

ความกล้าที่เราบ่มเพาะมันมา
ให้เราได้ลองชี้วัดดูว่า

เพราะไอกล้าพอที่จะเสี่ยงทุกอย่าง

เก่งเหมือนเดิมนะคุณแม่นะ จ้ะเก่งเหมือนเดิม

รับเงินสะสมในเพลงที่ห้า

นักสู้ชีวิตของเรารับจากรายการของเราไป

บอกกล้าบอกครูแต่หนูกล้าบอกอ้าย
ก็เป็นเพลงที่น้องไอร้องออกมาได้สนุกสนานมาก

ที่กล้าเล่นกล้าสู้เพลงนี้

พี่เป๊กมีคำง่ายเลย

คือคนที่ไม่กล้าจะทำอะไรเลย

แต่เขาได้ลองผิดได้ลองถูก

เขาจะได้แข็งแกร่งขึ้นมากไปกว่าเดิม

ไอจะแข็งแกร่งมากขึ้นกว่าเดิม

สี่หมื่นบาทเนี่ยนอกจากรักษาคุณแม่แล้ว

ขนาดนี้พี่เป๊กว่าเป้าหมายต่อไปอะ
เป็นนักสู้เนี่ย

ทุกครั้งอันนั้นจะเป็นนักสู้ที่เปราะบางมาก

สู้ต้องมีทั้งแพ้ทั้งชนะและเขาจะแกร่ง
หนูเคยร้องไห้เลยค่ะ
แบบแอบไปร้องคนเดียว

หนูสงสารครอบครัวค่ะ

บ้านเราควรมีกินกว่านี้ค่ะ
ไม่ควรลำบากแบบนี้แล้ว
ตอนนี้หนูแบบมายืนอยู่ตรงนี้แล้วนะ
หนูก็จะพยายามให้เต็มที่

ดีใจค่ะ
หนูไม่เคยหาเงินเยอะ
นาดนี้ให้ที่บ้านได้ค่ะ
ร้องผิดครับ ไม่เป็นไร
ลูกสู้ ไม่ต้องเสีย ไม่ต้องเสียใจ
ใจเราทำได้ เรากล้า

หนูสามารถมายืนตรงนี้มาทำเพื่อความ
ของครอบครัวเพื่อเพื่อความฝันของหนูเอง วันนี้ก็ต้องขอขอบ

ลูกทุ่งสู้ชีวิตก็ได้ทำตามฝันแล้วได้

คงจะต้องลาไปพร้อมกับ

ก็มาติดตามเชียร์

นี้สิบแปดนาฬิกาตรง

ชีวิตรออยู่ค่ะครับจนกว่า

เก่งมากอะ
ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน วันนี้

หนูจะตั้งใจเรียนและ

คนจริงๆค่ะที่เป็นกำลังใจให้
หนูค่ะขอบคุณค่ะ ผมมี

ของผมนะครับตั้มสาราสองครับ

ขั้นที่สามแขนขา

มามีลูกคนที่สองก็มาเป็นเบาหวาน

ถึงจะป่วยถึงจะไม่ค่อยแข็งแรงก็จะดูแลเธอตลอดไป